เช้าวันนี้หลายพื้นที่ในกรุงเทพมหานครคงได้เห็นภาพแบบนี้นะครับ
หมอกควันที่เข้ามาปกกลุ่มในหลายพื้นที่
จึงทำให้การใช้รถใช้ถนนในเช้าวันนี้
ใครที่ต้องสัญจรตามจุดต่างที่มีลักษณะหมอกค่อนข้างเยอะ

อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ

รวมไปถึงใครก็ตามแต่นะครับที่อยู่แถวบริเวณตามเขาตามดอยต่าง

เพราะว่าหมอกเหล่านี้ทำให้ตอนเช้าถนนค่อนข้างลื่นเลยทีเดียว

อากาศเย็นจากบริเวณทางตอนบนของไทยที่แผ่มาในช่วงก่อนหน้านี้

ในขณะที่ความชื้นจากทะเลก็ค่อยเพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
การอ่อนกำลังลงค่อยเป็นค่อยไปแบบนี้
จึงทำให้ความชื้นที่เข้ามาในเมืองของเราไม่สามารถที่จะระบายออกได้
ในขณะที่หนึ่งปัจจัยที่น่าจับตาก็คือการก่อตัวของพายุหนึ่งลูกนะครับ
ซึ่งคาดการณ์ว่าจะค่อยมีการก่อตัวในแถวบริเวณทะเลจีนใต้
ทะเลทางฝั่งตะวันออกของประเทศเวียดนามนะครับ
พายุลูกนี้มีโอกาสที่จะดึงลมหนาวจากบริเวณทางตอนบนลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แต่ว่าน่าจะเห็นผลในช่วงประมาณกลางสัปดาห์นะครับ
แต่ว่าในช่วงต้นสัปดาห์จนถึงช่วงประมาณกลางสัปดาห์
สิ่งที่เราต้องเจอกันก็คืออากาศที่จะค่อยเริ่มร้อนขึ้นนะครับ
เริ่มจากบริเวณตอนกลางก่อนหลังจากนั้นก็จะค่อยร้อนขึ้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน
อาจจะต้องระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าอุณหภูมิระหว่างวันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันค่อนข้างเยอะ
โดยภาคเหนือต่ำสุด สิบสี่ องศาสูงสุด สามสิบหก องศา
หากลบกันแล้วประมาณ สิบห้า องศาเลยทีเดียวที่แตกต่างกัน
ส่วนพื้นที่ภาคอีสานนะครับพบว่าต่ำสุด สิบแปด สูงสุด สามสิบสี่ นะครับ
บนยอดภูประมาณสิบองศาภาคกลางเช่นเดียวกันนะครับ
ต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด สูงสุดประมาณ สามสิบหก องศาเซลเซียสนะครับ
ดังนั้นใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งก็ต้องระวังกันด้วย
ส่วนภาคตะวันออกคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ต่ำสุด ยี่สิบสาม สูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียสนะครับ
ส่วนในบริเวณทะเลฝั่งอ่าวไทยนะครับ
นครศรีธรรมราชพัทธลุงสงขลาปัตตานียาลานาราธิวาส
ตอนนี้ฝนเริ่มกลับมาตกอีกแล้วนะครับประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่
ฝั่งอันดามันภูเก็ตกระบี่ตรังสตูนต้องระวังเรื่องฝนแล้วก็คลื่นเช่นเดียวกันนะครับ

กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบหก องศานะครับ
ในช่วงนี้อย่างที่ได้บอกไว้นะครับว่ามีหมอกค่อนข้างเยอะ
อากาศตอนกลางวันค่อนข้างร้อนใครจะใช้ชีวิตก็คงต้องดูแลให้ดีเป็นพิเศษนะครับ